รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจำนวน สามสิบสี่ คนนะครับ
เก็บตัวฝึกซ้อมที่กิเลนวาเล่เขาใหญ่เป็นเวลาสามวัน
ก่อนที่จะประกาศรายชื่อ สิบห้า คนสุดท้ายในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในฐานะประธานการคัดเลือกนะครับ
ก็กล่าวว่าคนที่พลาดโอกาสครั้งนี้ก็อย่าเพิ่งหมดหวังไปนะครับ
และขอให้ตั้งใจฝึกซ้อมเชื่อว่ายังมีโอกาสขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพได้ครับ
ตอนแรกก็คือ เก้า คนบวกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาไปเพิ่มอีกนะฮะ
เพราะว่าเห็นทุกคนมีความตั้งใจนะครับเป็นสิบห้าคนนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องต้องเกินเกินความฝันของเด็กแน่นอนนะครับ
เพราะว่านะครับทุนคนละสิบห้าล้านนะฮะสองปีครึ่ง
นอกเหนือน้องจะได้ ไปฝึกทักษะฟุตบอลให้มีความ กล้าแกร่งแล้ว
ยังได้มีโอกาสได้ไปเรียนภาษาอังกฤษด้วย
ฉะนั้นอนาคตสดใสแน่ถ้าทุกคนมีวินัยแล้วก็ ทำให้มันเต็มที่
สำหรับหนึ่งในสิบห้าคนคนนี้น่าสนใจมากนะครับ
เด็กชายธิรวุฒิสวนสรรจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย

ซึ่งทีมงานครับก็ตั้งฉายาไว้ว่าเป็นปีโป้สอง
เนื่องจากหน้าตาเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับซีโรชัดทองกองหน้าทีมชาติไทยนะครับ
ก็หวังว่าจะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยให้ได้

ผมก็ต้องดูว่าสภาพแวดล้อมเป็นไงต้องเตรียมตัวให้ได้ให้
หลังจากนี้นะครับเยาวชนทั้ง สิบห้า คนนั้นจะต้องเก็บตัวฝึกซ้อมที่แคมป์บางบ่อ
จังหวัดสมุทรประการเป็นเวลาหนึ่งเดือนก่อนจะเดินทางไปยัง
ประเทศอังกฤษในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ครับ